มุทรปราการมีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบประวัติปรากฏว่าเขาก็สัมผัสกับน้องชายน้องชายเนี่ยเป็นผู้ป่วยโควิดด้วย ครับ ครับ
ซึ่งในเพจ เฟซบุ๊ก คนข่าวต้นปราการเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นค่ะ
ระบุแบบนี้ว่าชายป่วยโควิด สิบเก้า เสียชีวิตคาบ้านพักในพื้นที่หมู่ แปด
หมู่บ้านเฟื่องฟ้า สิบสอง ที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นลูกชายคนโตของบ้านนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้สามวันครอบครัวนี้เพิ่งจะสูญเสียผู้เป็นพ่อ
พ่อน่ะป่วยติดเตียงแล้วก็คาดว่าน่าจะติดโควิดด้วย
ซ้ำร้ายเหลือแม่อยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ
ก็ยังไม่ได้รับการรักษาไม่มีหน่วยงานไหนรับตัวไปเลย
เหมือนกับแม่รอความตายวอนให้รับไปรักษาด่วน
ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้จะเสียชีวิตทั้งหมด
เพราะว่าตอนนี้ผู้เป็นแม่เองก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
แล้วก็วันนี้มาตอนเก้าโมงเนี่ยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจ
จากมูลนิธิมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยใส่ชุด ป้องกันโควิด
สิบเก้า ลงใช่ค่ะลงพื้นที่มาที่บ้านหลังนี้
แล้วก็เอาอุปกรณ์เอาน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไป
เพื่อที่จะบรรจุศพแล้วก็เก็บศพชายวัยสี่สิบสองปี

ผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้ บ้านนี้เขามีลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็กทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่มาเยี่ยมพี่ชายที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
หลังจากนั้นไม่นานพ่อเนี่ยพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อายุแปดสิบแปดปีเสียชีวิตภายในบ้าน
พ่อเพิ่งเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวันอังคาร

จนมารู้ว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยที่มาหาเนี่ยนะติดโควิด
มีเจ้าหน้าที่นำรถพยาบาลมารับตัวไปรักษา
ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
แล้วก็แจ้งให้คนที่อยู่ในบ้านกักตัวก่อนนะ

แต่คุณผู้ชมดูสิคะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะลูกชายคนโตก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้

สรุปแล้วคือเสียชีวิตจากโควิดหรือเปล่า
ถ้าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ามันจะสะท้อนอย่างนี้ครับ

แต่ไม่มีหน่วยงานไหนมารับตัวไปเลย
มันก็จะสะท้อนว่าเอ๊ะขอความช่วยเหลือไปแล้วแต่ไม่มีรถพยาบาลมารับหรือ เปล่าหรือไม่มีเตียงรักษาหรือ เปล่า ครับ เออ ใช่ คือคุณที่ ผ่านมาเนี่ยไม่มีเตียงรักษาเรา เห็นแล้วเสีย ชีวิตแต่กรณีนี้ตรวจก็ยังไม่ได้ตรวจนะคะ
ยังไม่รู้เลยว่าติดโควิดหรือเปล่า
แต่ทีนี้เขาอาจจะมีการชนะสูตรศพได้นะ

ถ้าติดโควิดสิบเก้าจริงเนี่ยโอ้โหครอบครัวนี้
ต้องถูกรับการรักษาตัวอย่างเข้มข้นเลยนะ

ก็ต้องรีบนำตัวแม่ไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ

แล้วก็รอผลการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่ง